บอกว่าถูกมิจฉาชีพอ้างเป็นเซลล์โรงแรม
ราคาถูกเลยอยากพักนะ
แต่พอจะเข้าพักนะคุณนะโอ้โหเข้าพักไม่ได้อะ
และยังมีผู้เสียหายนับสิบรายที่ถูกหลอกแบบนี้
ความเสียหายเป็นหลักแสนจนถึงหลักล้านนะฮะ

แล้วก็บอกว่ามีคนตกเป็นเหยื่ออีกสิบรายนะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่ามีพี่ที่รู้จักกันมาชักชวน
คือราคาถูกเลยราคาพนักงานขายเลย
แล้วก็ได้พักจริงไม่จกตาบอกแบบนี้ยืนยันแบบนี้
เพราะเป็นโคต้าของพนักงานโรงแรม
ทีนี้ครับผู้เสียหายก็เลยตัดสินใจซื้อมาสี่ใบ

กะว่าเดี๋ยวจะไปพักผ่อนที่พัทยาซะหน่อย

แจ้งกลับไปที่เซลล์บอกเดี๋ยวจะเข้าพักวันนั้นวันนี้นะเซลล์คนขาย voucher ให้บอกว่าอ้างไงคุณต่างๆนานาเลย บอกว่าเป็นช่วงที่ลูกค้าคนอื่นพักบ้างแหละห้องเต็มบ้างแหละไม่ว่างบ้างแหละไม่ได้บ้างแหละอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ได้เลยนะครับ ประกอบกับเธอเนี่ยผู้เสียหายเนี่ยไปอ่านเจอในเพจ อืมค่ะ
เธอก็เริ่มเอกใจสอบถามกันไปมาในเพจ
เพราะว่ามีเหยื่อที่ตกเป็นเหยื่อแบบเธอเนี่ย
อีกหลายรายรวมแล้วประมาณสิบกว่าราย

พอโทรกลับไปถามเซลล์คนนี้ว่าตกลงยังไงกันแน่
จะขอคืนได้ไหมถ้าไม่ได้พักขนาดนี้

เงินที่โอนไปแล้วคืนไม่ได้แล้วค่ะ
แต่จะขยับวันเข้าพักที่โรงแรมออกไปให้เป็นช่วงนู้นปลายปีนู่น

แต่พวกเธอบอกไม่เอาแล้วถ้าปลายปีแบบนี้
และทีนี้ครับตกลงกันไม่ได้คุณ
เซลล์ขึ้นเสียงใส่แถมท้าให้ไปแจ้งตำรวจด้วย
บอกว่ามีคนเคยไปแจ้งก่อนพวกคุณแล้วค่ะ
แต่ไม่เห็นโดนอะไรเลยอะไรประมาณนี้คุณผู้ชม
ฟังเสียงสนทนาระหว่างผู้เสียหายที่เขาโทรคุยกับเซลล์หน่อย
อันนี้คุณผิดหรือเปล่าเราถามคำเดียว
อันนี้สิ่งที่คุณทำนี่นี่ผิดหรือเปล่าคะ
คือผิดแต่ว่าไม่ได้ ทราบ ก่อนถ้าทราบก่อน ก็จะไม่ ขายที่คุณเอามาขายค่ะ แต่คุณ

เพราะว่าถ้าทราบก่อนแล้วยังมาดันทุลังนี่เรื่องหนึ่ง
ถ้ายังไม่ได้มีลูกค้าก่อเรื่องขึ้นอะมันก็สามารถขายได้แลกได้
โทษนะคะ คุณผิดแต่คุณยังไม่ฟังเลยอะค่ะ

ตอนแรกที่ดิวโทรไปฟังคุณอะดิวก็ฟังคุณพูดจนจบ
แต่นี่เราเราถึงเวลาตาเรา พูดบ้าง ค่ะ
คุณยังไม่ฟังเลยคุณบอกคุณผิดอะ
ฟังก็ได้ค่ะ แต่ก็ความรับผิดชอบก็ คือให้ ได้แค่นี้ อะค่ะ ต่อให้ฟังอีกครึ่งชั่วโมงยังไงค่ะงั้นคุณฟังคุณฟังก่อนค่ะ

ให้รับผิดชอบเป็นคืนเป็นเงินคือไม่สามารถรับผิดชอบได้อะค่ะค่ะ เออถ้าไม่รับ ดิฉันดิฉันฟังไม่รู้เรื่องเลย
คือเอาง่ายเซลล์บอกว่าต่อให้ฟังอีกครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึง
ก็ไม่ได้คืนนะคะเอาแบบนี้นะฮะ
แต่ทีนี้ผู้เสียหายนะบอกโอ้โหพอได้ฟังแบบนี้แล้วมันไม่ไหวแล้วนะฮะ
ก็สืบทราบกันมาว่ามีผู้ชายอีกคนนึงก็ทำพฤติกรรมเหมือนเป็นเซลล์แบบนี้
มีคนหลงเชื่ออีกยี่สิบรายและหลอกเงินไปนับล้านเลยนะคุณนะ
ช่วงบ่ายวันนี้เธอและกลุ่มผู้เสียหายห้าคน
เดินทางไปแจ้งความเอาผิดกับเซลล์เหล่านี้
ที่สนยานาวาจะเอาหลักฐานทั้งหมดไปมอบให้ตำรวจใช้ในการตรวจสอบนะครับ
โพสต์หน้าเพจเลยนะบอกว่าเตือนลูกค้าโปรดระวังมิจฉาชีพ
แล้วไปเสนอขายให้พวกคุณเป็นห้องพักในราคาถูก
หากตรวจพบการแอบอ้างหลอกลวงจนโรงแรมเสียหาย
โรงแรมก็จะดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและทางอาญาอย่างถึงที่สุดด้วย
ตอนนี้โรงแรมกำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อฟ้องเอาผิดกับเซลล์คนดังกล่าวเช่นเดียวกันนะครับ
คือชาวบ้านชาวช่องบอกโอ้โหมาหลอกเอาเงินกันแบบนี้มันง่ายไปหรือเปล่า